คุณผู้ชมครับปัญหาน้ำเน่าเสียในครองพิพัฒน์ย่านศรีลมนั้น
ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต
รวมทั้งความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่กว่า สี่ร้อย หลังคาเรือนด้วยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับปัญหาจะเริ่มหมดไป
เพราะว่าภาคเอกชนนั้นเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
แล้วก็จับมือร่วมกันนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคนในชุมชน
รวมทั้งมูลนิธิอุทธกภัทรในพระบรมราชุปธรรมนะครับ
ได้ร่วมกันฟื้นฟูครองแห่งนี้ครับตามแนวพระราชดำรินะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ในคลองพิพัฒน์ศรีลมเน่าเสียมานานกว่า สิบห้า ปี
ส่งกลิ่นเหม็นและกลายเป็นแหล่งเพาะพันยุง
เพื่อพัฒนาคุณภาพน้ำและคุณภาพสังคมในชุมชนพิพัฒน์สอง
ที่อยู่ติดกับคลองพิพัฒน์ให้ดีขึ้น
ธนาคารกรุงเทพจึงได้ร่วมมือกับมูลนิธิอุทกพัฒน์
ในพระบรมราชุปธรรมตามแนวพระราชดำริ
เข้ามาฟื้นฟูภายใต้โครงการเทิดด้วยธรรม

ใกล้ๆธนาคารเนี่ยยังเจอปัญหาของเป็นแหล่งน้ำทิ้ง
ปัญหาของตะกอนเลน ปัญหาของขยะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาทำจากใกล้ตัวเราก่อน
ความร่วมมือ ความพร้อมใจ ความสามัคคี
ที่จะมารักษาสิ่งแวดล้อมใกล้ๆเรา
การดำเนินงานได้ใช้หลักการทรงงาน
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

และยอมรับว่าการเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะต้องสร้างความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
เราใช้หลักการทรงงานตั้งแต่ต้นเลย
แรกสุดเนี่ยเราต้องให้คนในพื้นที่เนี่ย
ที่เป็นประชาชนที่ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่
เข้าใจก่อนว่าหลักการที่เราจะทำเนี่ยเพื่ออะไร
หลักการของพระองค์ท่านเลยว่าเข้าใจเพื่อเราจะทำใน
ในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อม ของในพื้นที่เอง
การฟื้นฟูคลองมูลนิธิอุทธกภัทร
และธนาคารกรุงเทพได้จัดทำเป็นแผนระยะยาว

เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะคะ
จากเรื่องของการจัดระบบขยะระบบคลองเอง
การร่วมกันนำเอาเรนออกที่ทับถมกันมานาน
แล้วต่อไปก็คือจะมองเรื่องของระบบบำบัดน้ำนะคะ
จะมีเอาพืชแพน้ำเสริมเข้าไปในระบบอีก
เพื่อเป็นตัวกรองน้ำในพื้นที่ด้วย
สำนักงานเขตบางรักยอมรับว่าที่ผ่านมา
มีการร้องเรียนเรื่องปัญหาน้ำเน่าเสีย

สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนกว่า สี่ร้อย ครัวเรือน
ปัญหาที่ชาวบ้านได้รับเนี่ยก็คือเรื่องกลิ่น
เราเมื่อเราเอาเลนออกปุ๊บหมดกลิ่นก็ไม่มี
สองเรื่องขยะถ้าชาวบ้านทุกคนช่วยกัน

ขยะก็จะน้อยลงและน้อยลงจนถึงไม่มี
แต่โครงการนี้เป็นของในหลวงทำให้เรารู้จักรักน้ำ
รู้จักรักคลองรู้จักปรับปรุงภูมิทัศน์ต่าง
ทำให้เกิดความสวยงามในชุมชน
ชาวบ้านก็จะเริ่มร่วมกันทำ

หนึ่งในพนักงานธนาคารกรุงเทพที่อาสามาช่วยฟื้นฟูคลองในครั้งนี้
รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นความสามัคคีของทุกคน
เพราะว่าเห็นเหตุการณ์แล้วทุกคนในชุมชนช่วยเหลือกันมีความสามัคคี
เพราะเห็นทุกๆคนช่วยงาน เหนื่อยด้วยกัน

อันนี้ก็เป็นความสุขของของพี่เหมือนกัน
สำหรับแผนการขุดลอกคลองพิพัฒน์
เริ่มจากสถานีสูบน้ำลดการปล่อยน้ำมายังคลองพิพัฒน์
ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อย
เพื่อเตรียมดูดเลนตะกอนและทำความสะอาดคลอง
จากนั้นสำนักงานเขตบางรัก สำนักงานการระบายน้ำ
ร่วมมือกับสำนักงานเขตยานวา สำนักงานเขตสาทร
สำนักงานเขตปฐุมวัน สำนักงานเขตบางคอแหลม
และสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นำรถเข้าดูดเลน

ซึ่งอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
จะร่วมกันเก็บขยะและสิ่งกีดขวางการดูดเลนตะกอน
โดยจะมีรถขยะจากสำนักงานเขตบางรักมารอรับขยะ
เพื่อนำไปแยกทิ้งต่อไป

จะทำให้คุณภาพน้ำในคลองพิพัฒน์ศรีลม
กลับมาดังเดิมได้โดยเร็วที่สุด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน